คุณผู้ชมไปดูเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นที่อ่างทองค่ะ
คุณผู้ชมฟังตัวละครดีๆนะ อืม

ไปแจ้งความว่าภรรยาของเขาเนี่ย
ถูกฉุดโดยสามีเก่าและลูก

ภรรยามีสามีเก่าและมีลูก
แล้วก็มามีสามีใหม่

กับตำรวจว่าภรรยาเนี่ยโดนฉุด

และพ่อตาก็คือพ่อของสามีเก่า

เป็นเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ

เพราะได้รับแจ้งจากวิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่า
ซี่คันนี้เนี่ยฉุดผู้หญิงขึ้นรถแล้วหลบหนี
ก็จับได้ที่บริเวณหน้าตลาดเกษตรสุวพันธ

ตรวจสอบในรถก็เจอนางสาววรรณพร

และนายสาธรณ์เปลี่ยนประเสริฐวัย สี่สิบเก้า ปี

มีนายเพิ่มจำปาทองวัยหกสิบหกปี

พ่อของนางสาววรรณพร
นะคะดิฉันเข้าใจว่าพ่อตาผีไม่เคยแต่งงานเนี่ย

แล้วนายขจรศักดิ์เปลี่ยนประเสริฐวัยยี่สิบสามปี

เป็นลูกของทั้งคู่อยู่ในรถ

เพราะว่าน่าจะเป็นคนแจกแจงได้ดีที่สุด
ยังไงเนี่ยนางสาววรรณพรเล่าว่าตัวเอง

แล้วก็ทำข้อบันทึกตกลงไว้ที่สภ.ลาดหลุมแก้ว

ตกลงเสร็จเรียบร้อยเลิกกันเรียบร้อย
นางสาววรรณพรก็ไปมีสามีใหม่

เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มได้รับบาดเจ็บ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชายโย

ขับออกไปจากโรงพยาบาลชายโย ครับ

ทำไมทำไมสามีเก่ามาเอาตัวเมียฉันไป

คือเราเป็นแฟนกันอยู่แล้วใช่ไหม แฟนไหนเนี่ย

ร้านไปรับผมมาเมื่อคืน

แล้วเรามาทำอะไรที่โรงพยาบาลชัยโย
อ๋อมาจากบุรีรัมย์เลยเหรอเนี่ย แขวนเขารถคว่ำ แล้วก็ อ๋อนี่อยู่
เอาเอกสารเรื่องพรบที่ สปอ.

ก็ไม่ฟัง มันไม่ใช่

ก็บอกว่าให้

ก็ไม่ฟัง
อันนี้ก็ยังอยู่ในอาการแบบเสียใจนะคะ

เมื่อกี้นี้บอกให้เขาขับรถมารับนางวรรณพร

จับเฉยเลย พ่อเขามาตามแล้วก็พ่อมาให้ไปรับเขามาตาม ลูกสาวกลับบ้าน ก็แค่นั้นเองพี่ไม่มีอะไร
คือเราเลิกกันมานานยังฮะ ไม่ยังไม่ได้ไอ้นี่กันเลยครับพี่เพิ่งจะทะเลาะกัน คือเอาง่ายๆคุณผู้ชม
คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเหมือนทะเลาะกับสามีเก่านี่แหละ
แต่เหมือนยังไม่เลิกกันยังคงค้างคาคารากสัง
คือพ่อของของผู้หญิงคนนี้
อยากให้ เคลียร์กันอยากให้ผัวเมียกลับมาคืนดีกัน เคลียร์ กัน ใช่
ก็เลยพาสามีเก่าไปหาลูกสาวที่เป็นเมียเขาไปรับตัวกลับมา
แต่จังหวะนั้นเนี่ยไอ้ตัวลูกสาวเนี่ยก็ไปอยู่กับสามีใหม่

แต่สามีใหม่ดันเข้าใจผิดว่าเนี่ยผัวเก่ามาเอาตัวไป
ประเด็นคือภรรยาบอกว่าเลิกขายไปแล้ว
แต่สามีบอกเพิ่งทะเลาะกันไม่กี่วันยังไม่ได้เลิกกันเลย ยังไม่เลิกกัน
นายเพิ่มผู้เป็นพ่อที่บอกให้สามีเก่ามารับลูกสาวเนี่ย
ก็บอกว่าก็รู้มาว่าลูกสาวเพิ่งเลิกกับลูกเขยได้วันเดียวเอง
รับไม่ได้ก็อยากให้ครอบครัวกลับมาคืนดีกัน

ก็เลยอยากให้ไปพูดคุยตกลงกันที่บ้าน ครับ
ตัวเขากับลูกสาวก็ยังมีทรัพย์สมบัติก็กลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา

ตำรวจก็โอ้ยหลังจากฟังความแล้วก็ต้องแจกแจงกันอยู่นานนะคะ
ก็นำตัวทุกคนเลยไปตกลงพูดคุยที่สพเกตชัยโยค่ะ
ฝ่ายภรรยานางสาววรรณพรไม่ยอมกลับยังไงก็ไม่กลับ
ในขณะที่พ่ออยากเอาลูกสาวกลับไปบุรีรำให้ได้ อืม
สุดท้ายแล้วข้อสรุปที่ได้จากความชุลมุนครั้งนี้ก็คือว่า
นางสาววรรณพรบอกว่าขอเวลาดูแลสามีใหม่ให้หายจากเจ็บก่อนเพราะเขารถคว่ำ
ถ้าหายเป็นปกติเมื่อไหร่แล้วเนี่ยจะกลับไปเคลียร์ปัญหาทันที
พ่อก็อะโอเค แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านได้ค่ะ

นะก็ขอให้เคลียร์กันได้นะครับ